คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ไปบ้างหรือยังคะ
วันนี้ที่นำมาเล่าก็เพราะว่าทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่
คุณแม่ท่านนี้เธอท้องสี่เดือนนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าต้องยุติการตั้งคัน

คุณหมอบอกว่าเด็กในคันอาการไม่ปกติอะค่ะ
ถ้าท้องต่อไปปล่อยให้คลอดออกมาเด็กจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสิบนาที
เลยต้องยุติการตั้งครรภ์ค่ะ

เป็นเรื่องราวในการบอกลาลูกชายที่อยู่ในท้องอายุคันสี่เดือน
มีเหตุผลจำเป็นที่ต้องยุติการตั้งคัน
ในคลิปคือเศร้ามากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือการตั้งคันแต่ต้องอำลาลูกน้อยที่อยู่ในคัน
ขอโทษทารกที่อยู่ในคัน
จนมีพิธีพระมาสวดบังสกุลตามประเพณีให้ด้วยนะคะ

วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านแล้วก็ไปเจอกับคุณแม่เลย
อยู่ในพื้นที่ตำบลท่ากระดานอำเภอคิรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
นางสาวปวีนาหรือน้องกวางอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ
ขอเรียกว่าแม่กวางนะคะก็คือคุณแม่ที่ตั้งคันนั่นแหละ
กวางบอกว่าเรื่องราวที่โพสต์ลงไปมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากที่เกิดขึ้นกับเธอและครอบครัว
ถ่ายเมื่อสิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าค่าเลือดกระดูกสันหลังของลูกในท้องผิดปกติ
ก็อันตราซาวน์ค่ะปรากฏว่ากระโหลกของลูกในท้องไม่ปิด
คุณหมอแนะนำว่าต้องยุติการตั้งคันเพราะคุณหมอบอกเลยว่าถ้ายังท้องต่อไป
ปล่อยให้เด็กคลอดออกมาเด็กก็จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินสิบนาที
คุณหมอพูดแบบนี้นะคะ ก็ตัวแม่กวางบอกว่าส่วนตัวคือแม่แอบรู้สึกผิด
ว่าแม่กินยาน้อยไปไหมลูกขาดสารอาหารไหมดูแลตัวเองไม่ดีพอไหม
เพราะว่าตอนแพ้ท้องก็มีการกินยาด้วยอะค่ะก็เลยขอโทษลูก
อยากให้ลูกกลับมาเกิดใหม่ ก็ทำให้คืนวันที่วันที่
พฤศจิกายนเป็นคืนที่ครอบครัวต้องเจ็บปวดมากนะคะต้องร่ำลาก็คือตัวแม่กวางเอง
ก็ร้องไห้กันด้วยความเสียใจ ก็ร้องไห้กับคุณหมอตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็ถามสาเหตุว่าเกิดจากอะไรค่ะ และสามารถไปต่อได้ไหมอะค่ะ ก็คุณหมอแนะนำว่า คือมันไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงที่น้องต้องการ วิตามินโฟลิกนะคะ ช่วงหนึ่งเดือนถึงสามเดือนค่ะ ที่ว่าศีรษะน้องที่ว่าเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ แต่ของหนูอะน้องไปสี่เดือนกว่าแล้ว คุณหมอให้ยุติตั้งครรภ์ดีกว่าค่ะ
แม่กวางบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นนะคะสิบแปดพฤศจิกายนโรงพยาบาลสุราธานี
ก็คุณหมอก็นำคุณแม่ไปทำการนำลูกออกจากคัน
น่ะนะคะ แต่ก็ตั้งชื่อเอาไว้ชื่อน้องอลันครับ
ก็เนี่ยค่ะพอนำน้องอลันออกมาจากท้องของคุณแม่
ก็ทำพิธีตามความเชื่อทางศาสนานะคะ
ส่วนคุณย่าของเด็กก็เป็นคนจัดการนำไปฝังนิมนต์พระมาทำพิธี
ก็ตัวแม่กวางบอกว่าไม่อยากจะมองไม่อยากจะเห็นเพราะว่าทำใจไม่ได้จริง
แม่กวางเคยท้องมาสี่ครั้งนะคะท้องแรกเนี่ยท้องลม
ท้องที่สองได้ลูกคนแรกมาน้องอลินเป็นเด็กผู้หญิงตอนนี้อายุหนึ่งขวบเก้าเดือน
พอท้องครั้งที่สามแท้งค่ะ
พอมาท้องครั้งที่สี่ได้ลูกชายตอนแรกก็ดีใจมากได้ลูกชาย
แต่สุดท้ายก็ต้องยุติการตั้งคันอย่างที่เล่าไป
ก็เสียใจมากยังทำใจไม่ได้นะคะทุกวันนี้ก็ต้องหาอะไรทำไม่ให้คิดมาก
ตัวแม่กวางกับสามีก็เนี่ยอยู่กินกันมาตั้งเก้าปีมีอาชีพค้าขาย
พอยุติการตั้งคันในท้องที่สี่เนี่ยก็ไม่อยากมีลูกอีกแล้ว
อันนี้คือน้องอลินเพศหญิงที่ท้องครั้งที่สองค่ะ
น้องอายุหนึ่งขวบเก้าเดือนน่ารักมาก
กวางก็เลยบอกว่าไม่กล้ามีลูกอีกแล้วไม่กล้าจะท้องแล้วนะคะ
แต่ครอบครัวก็อยากจะให้มีหลานแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันวางแผนในอนาคตกันต่อไป